ที่ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่เขาถามเอาไว้ว่าคนจนไม่มีสิทธิ์รวยเหรอ
มีสิทธิ์แน่นอนนะฮะเราก็ต้องทำมาหากินใช่ไหมวิธีการ ที่เราจะรวยมีเงินมีทองขึ้นมาแต่ว่าแน่นอนทางลัดมันก็เป็นเรื่องของความหวังของคนทุกคนที่อยากซื้อหวยและถูกหวยอะ ใช่

อีกไม่กี่วันก็วันหวยออกกลางเดือนอีก

พาคุณผู้ชมไปส่องเลขเด็ดกันหน่อยดีกว่าเราแก้เครียดหน่อยมีแต่เรื่องเครียด
พาคุณผู้ชมไปส่องดูน้ำตาเทียนในบาทพระกันหน่อย
แต่ว่าก่อนอื่นไปดูกล้วยก่อนมีหลายที่วันนี้มามีหลายที่ไปส่อง เลขกันหน่อยรวมๆ กันมา
วิชาชูอายุหกสิบแปดในพื้นที่บ้านหนองใหญ่ตำบลศรีกะอาง

ต้องบอกแบบนี้กล้วยอันนี้นะต้นนี้สูงแค่แปดสิบเซน
ใกล้กันมีหัวปลีไม่มีต้นแทงโผล่มาจากพื้นดินสูงประมาณหนึ่งฟุต

สูง แปดสิบ เซน ออกเครือ สี่ หวี รวม สิบเก้า ลูก
สูงแล้วก็มีปลีไม่มีต้นเนี่ยโผล่มาจากดินสูงอีกหนึ่งฟุตด้วยนะฮะ
เจ้าของต้นกล้วยเขายอมรับตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็นกล้วยแปลกแบบนี้มาก่อน
พอมีข่าวแพร่ออกไปโอ้โหแน่นอนชาวบ้าน

จุดทูบจุดเทียนขอเลขเด็ดกันคึกคักกลางวันกลางคืนมาดู
เอามือถือมาถ่ายรูปเผื่อมันจะมีอะไรปรากฏขึ้นมานะฮะ

มีพระเกจิชื่อดังเขาทำพิธีหยดเทียนใส่ขันน้ำมนต์ท่ามกลางชาวบ้านนับ
คนที่ไปดูไปดูซิว่าน้ำตาเทียนมันเป็นเลขอะไร
หลังชาวบ้านไปดูเสร็จหลังทำพิธีเสร็จชาวบ้าน
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปน้ำตาเทียน
คุณผู้ชมไปที่จังหวัดพะเยาครับวัดพระนั่ง
ดินอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ชาวบ้านกว่า ห้าร้อย คนเข้าไป
ร่วมพิธีสืบชะตาตามแบบล้านนาให้กับพระครูอภิวัตกิจเจ้าอาวาส
ซึ่งอาภาษณ์มานานกว่าห้าปี นะครับหลังเสร็จพิธีชาวบ้านก็สังเกตดู
น้ำมนต์ในบาทหลวงเนี่ยนะฮะ ซึ่งเห็นน้ำตาเทียนเรียงคล้ายกันเป็นตัวเลข
คุณผู้ชม แน่นอนทุกคนก็เอามือถือมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้เนี่ย อืม
เลขอะไรน้องมิ้น อ่าแล้วแต่แล้วแต่จะมองแล้วกันนะ
ต่างก็ตีกันไปแล้วก็เนี่ยถ่ายภาพแชร์ไปในโลกโซเชียล
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันไปด้านเจ้าอาวาสวัดพระนั่งดิน
ก็เตือนสติแล้วกันนะเสี่ยงโชคอย่างงมงายจนเกินไปนะ
อยากให้เข้าวัดเพื่อชำระจิตใจให้สะอาดให้สงบมากกว่าไปหาเลขเด็ดละกัน
นะครับก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ